นี่คุณผู้ชมนางห่างหายไปนานใช่ไหมคะ
ลงรูปไอจีแบบโอ้โหหน้าตาน่ารักเป็นบาร์บี้

ไหมคะเขาเรียกว่าสวยเพดานละลาย

เห็นไหมข้างบนชาวเน็ตเขาไปจับผิด
เคยแต่ได้ยินว่าสวยบ้านเบี้ยว

เทคนิคการก่อสร้างที่ผิดพลาดหรือเปล่าคะพี่แจ๊ค
ไม่คนก็เลยเมาส์กันไปบอกว่าอุ้ยขวัญโป๊ะแตก

อเนี่ยทำไมต้องแต่งลงแต่งรูปนี่
พี่ไม่ได้พูดเองนะคะน้องขวัญพี่ไม่ได้พูดเลยนะคะ
ที่ไปดูตามคอมเมนต์เขาก็คอมเมนต์ไปนู่นนั่นนี่นะคะ
มีคอมเมนต์หนึ่งด้วยนะคะบอกว่าทีวีละลายมันเบี้ยวเองด้านหลังนะคะ
ฝันรูปนี้เหมือนคนหัวเล็กไปเลยตัวใหญ่นะคะ
ซึ่งนะคะก็งานนี้น้องขวัญมาตอบคอมเมนต์เองนึงนะคะ
แต่เอาจริงเวลาลงรูปดิฉันก็คัดแต่รูปสวยลงนะ
ต่อให้ถ่ายเป็นร้อยรูปนะ

แอปพลิเคชันมันเยอะใช้บ้างก็เหอะไม่เป็นไรหรอก

ล่าสุดเลยนะคะเพื่อหายแบบให้หายค้างคาใจนะคะ

ใช้แอปไหมขวัญใช้แอปไหมถามไหม

ขวัญไม่รับคุยกับแม่ก็ได้ก็เหมือนเป็นแม่เป็นขวัญนี่แหละค่ะ
แม่แบบพูดขำบอกลูกมีโทรศัพท์ก็ต้องใช้แอป
แต่ตอนนี้ขวัญผอมลงจริงผอมหกโลอย่างที่บอกนี่แหละค่ะ
แต่ก็ใช้เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน

ใช่นะคะเรียกว่าคือจะให้ละลายจะให้เบี้ยวเองก็ตาม

ถูกต้องนะคะ นะคะแต่งนิดแต่งหน่อย

พี่เชียร์และพี่ซัพพอร์ตจ้า